เพื่อนน้องเขาบอกว่าลูกชายวิ่งเข้าไปจะไปคุย
อะไรอะไรแม่เขาอะไปดึงคอเสื้อ

แล้วก็วิ่งอ้อมจะไปคุยกับคนขับ

แล้วผู้ชายคนนั้นอยู่ในรถจะไปโดนรุมกระทืบได้ไง
คุณนึกเอาดิเขาอยู่ในรถถามว่าเขาพกปืนทำไมไปเที่ยวอะ
เอาพกปืนไปทำไมคนดีเหรอพกปืนเนี่ยถามดิ
คนดีเหรอคุณคนดีเหรอคุณไปเที่ยวกับพ่อกับแม่กับลูกคุณพกปืนไปด้วยเหรอ
คุณเป็นใครอะตำรวจเขายังไม่กล้าพกเลยอะ
แบบปาดหน้าปาดหน้าวีออสอะพี่ แต่ว่าคนอื่นเขาเข้าใจว่าคันหนูไปปาดหน้าไง

ทุกคนลงไปจะไปคุยหมดยังไม่มีใครทำอะไรเลย

ฝั่งผู้หญิงอะเขามาจิกแบบจิกเสื้อแฟนหนูก่อนไงเขาก็
มันก็สะบัดหนีออกไปแล้วก็ไปไปฝั่งคนขับ